วันนี้มีข้อมูลมาฝากคุณผู้ชมด้วยนะครับ
คุณผู้ชมก็ลองชั่งน้ำหนักกันดูแล้วกันนะครับ
วิเคราะห์พิจารณาจากข้อมูลเหล่านี้
ฝ่ายหนึ่งที่เห็นด้วยก็คือคุณเสถียรวิพรมหาครับ
นายกสมาคมนักวิชาการเพื่อพระพุทธศาสนา
ออกมาสนับสนุนการเสนอสมเด็จช่วงขึ้นเป็นสมเด็จพระสังฆราชองค์ที่ ยี่สิบ

ส่วนฝ่ายที่ไม่เห็นด้วยมีมุมมองแบบตรงกันข้ามเลยนะครับ
ก็คือคุณภัยบุญนิติตะวันอดีตสมาชิกสปช.
ทั้งสองฝ่ายนี้เขามีเหตุผลอะไรมารองรับ
ลองไปฟังมุมมองของทั้งสองท่านกันครับ
กลุ่มต่างๆเนี่ยหรือหน่วยงานที่ไปเกี่ยวข้องเนี่ย
ผมคิดว่า ต้องดูในความ เป็นผู้ที่ต้อง
มีความคิดรอบคอบ ไม่ใช่ไปเป็นเครื่องมือใคร
แจกจ่ายตำแหน่งกัน ให้เงินให้ทองกันหมดนะฮะ
มีเมตตาทั้งนั้นแหละแต่มันผิดกฎหมายนะฮะ
มันเป็นทุจริตนะ มันเป็นการไปเอื้อประโยชน์กันนะฮะ
กับพรรคพวกเป็นระบบอุปถัมภ์ เป็นสิ่งซึ่งถ้าเป็นนักการเมือง
ฝ่าฝืนกฎหมาย ฝ่าฝืนจริยธรรม อันนี้เป็นภิกษุด้วยนะ
เป็นสมเด็จราชาคณะด้วย ทั้งฝ่าฝืนกฎหมาย
ทั้งฝ่าฝืนจริยธรรมยังฝ่าฝืนพระธรรมวินัยด้วย
ท่านเป็นพระที่ไม่เหมาะสม ไม่พูดถึงสิ่งที่ท่านทำมาตลอด
ปฏิบัติหน้าที่ในขณะเป็นผู้ปฏิบัติหน้าที่มาหลายปี
ในขณะที่รักษารักษาการพระสมเด็จพระสังฆราชในที่ พระองค์สมเด็จพระสังฆราชท่านสิ้นไป
ไม่มอง เอาง่ายๆหมู่บ้านศีลห้าน่ะ
นั้นผมก็อยากจะกลับไปถามผู้ที่สนับสนุนสมเด็จวัดปากน้ำ
ท่านไปยึดกันแต่ว่าท่านมีผลงานมากเรื่องหมู่บ้านศีลห้า
แสดงว่าสมเด็จพระสังฆราชเอาแค่ศีลห้าหรือ
ไม่ต้องถือ สองร้อยยี่สิบเจ็ด ข้อใช่ไหมนะนะ ไม่ถูกหรอก
แค่ไปศีลห้านั้นเป็นจริยธรรมพื้นฐานนะของฆราวาส
พิสูต้องถือ สองร้อยยี่สิบเจ็ด ข้อ
นั่นคือเสียงของทั้งสองท่านที่รวบรวมมาให้คุณผู้ชมติดตามกันนะครับ ก็ ค่ะ
แต่ละฝ่ายก็จะมีมุมมองให้เหตุผลที่สนับสนุนแล้วก็คัดค้านแตกต่างกันไป
เดี๋ยวเราไปสรุปเป็นข้อดีกว่าว่าสองฝ่ายเขามีเหตุผล

คุณผู้ชมครับไปเริ่มดูกันก่อน
ที่ข้อสนับสนุนของคุณเสถียรวิพรมหา
นะครับนักวิชาการด้านพระพุทธศาสนา
ที่ออกมาสนับสนุนการเสนอให้สมเด็จช่วงนั้น
ขึ้นเป็นสมเด็จพระสังฆราชองค์ที่ยี่สิบ
เหตุผลที่เห็นด้วยมีอยู่ ห้า ข้อครับ มีอะไรบ้าง

หลักๆแล้วนะครับคุณเสถียรวิพรมหานั้นบอกว่า
ข้อหนึ่งก็คือว่าเนื่องจากว่าถือว่าเป็นไปตาม

ดังนั้นนี่คือเหตุผลข้อแรก
ข้อที่สองครับเหตุผลถัดมาก็คือถือว่าเป็นการปฏิบัติตาม
เรื่องของมหาเถระสมาคม

ว่าเห็นชอบที่ให้สมเด็จช่วงนั้น
ขึ้นดำรงตำแหน่งเป็นสมเด็จพระสังฆราช
อย่างที่สามครับเหตุผลที่ให้การสนับสนุน
เนื่องจากว่าเป็นไปตามโบราณราชประเพณีนะครับ
โดยเป็นโบราณราชประเพณีที่สืบเนื่องกันมา
บรรดาคณะสงฆ์จากอดีตถึงปัจจุบัน
ข้อที่สี่ครับ คุณเสถียรบอกว่า
สมเด็จช่วงนั้นเป็นผู้ที่มีภูมิรู้ภูมิธรรมอย่างครบถ้วน
และเหตุผลข้อที่ ห้า ข้อสุดท้าย

สมเด็จช่วงนั้นเป็นผู้ที่มีคุณสมบัติครบทุกประการ
โดยเฉพาะขณะที่ท่านนั้นปฏิบัติหน้าที่แทนสมเด็จพระสังฆราชนะครับ
นี่คือเหตุผลในการสนับสนุนของทางด้านนักวิชาการพระพุทธศาสนาอย่างคุณเสถียรวิพรมหา

ให้การสนับสนุนพระธรรมชโยเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายนั่นเอง
ข้อที่สอง คุณไพบูลย์ระบุว่าสมเด็จช่วงนั้นมีวัดปฏิบัติที่ไม่เหมาะสม
เนื่องจากว่ามีการครอบครองทรัพย์สินที่มีมูลค่ามหาศาล
อย่างกรณีครอบครองรถหรูโบราณเป็นต้น
เหตุผลที่สามทางด้านของคุณไพบูลย์นั้นระบุว่าที่ไม่เห็นด้วยกับการแต่งตั้งให้สมเด็จช่วงนั้นขึ้นเป็นสมเด็จพระสังฆราช
จากว่ามีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกันกับพระธรรมชโย โดยรับเอาทรัพย์สินของเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายมา
นี่เป็นการยกตัวอย่างประกอบนะครับ
เหตุผลถัดมาครับคุณผู้ชม เหตุผลที่สี่นั่นก็คือเป็นการไม่ปกป้องเรื่องของพระธรรมวินัยต่างๆโดยเป็นการเลื่อนสมณศักดิ์ให้กับภิกษุที่ต้องปราชิก
และเหตุผลข้อที่ ห้า เป็นเหตุผลสุดท้ายนะครับคุณผู้ชม นั่นก็คือเป็นการไม่ดำเนินการตามพระลิขิตของสมเด็จพระสังฆราชนั่นเองนะครับ
นี่คือทั้ง ห้า ข้อ ห้า เหตุผลของฝ่ายที่ออกมาคัดค้านไม่เห็นด้วยกับการแต่งตั้งสมเด็จช่วงขึ้นเป็นสมเด็จพระสังฆราชนะครับ
ไทยรัฐทีวีเป็นการรวบรวมมุมมองของฝ่ายที่เห็นด้วยและไม่เห็นด้วยให้คุณผู้ชมได้ติดตามพร้อมกัน